ภัยของยาบ้าทำให้ครอบครัวนี้ล่มสลายไปอีกครอบครัวหนึ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมคะที่นครปฐมค่ะภรรยาสุดทนนะคะสามีเนี่ยเสพยาบ้าแล้วก็ตบตีชกต่อยเธอค่ะแล้วก็ถือมีดขู่เธอไว้ตลอดทั้งคืนจังหวะที่สามีสะดุดสายไฟล้มค่ะไฟดับเธอเอามีดที่มือของสามีมาแล้วก็แทงไปไม่ยั้งค่ะ
เปิดไฟออกมาปรากฏว่าสามีบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าค่ะในห้องพักที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
พบร่างของนายมงคลอายุ ห้าสิบสี่ ปี ถูกอาวุธมีดแทงที่แขนซ้าย สอง แผลหน้าอก หนึ่ง แผล
ตัดคั่วหัวใจแล้วก็ใบหน้าหนึ่งแผลบาดเจ็บสาหัสนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
แต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ แล้วที่เกิดเหตุเนี่ยเต็มไปด้วยคราบเลือดนะคะ
พบมีดทำครัวสิบเอ็ดนิ้วตกอยู่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ผู้ก่อเหตุคือนางสาวเบนจพรอายุ สี่สิบหก ปี ซึ่งเป็นภรรยานายมงคล
นั่งอยู่ข้างเตียงรอมอบตัวในอาการตกใจค่ะเสื้อผ้าแล้วก็มือเปื้อนเลือดนะคะ
ร่างกายก็มีรอยช้ำไปทั่วค่ะตาช้ำบวมใบหน้าก็บวม
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะทั้งสองสามีภรรยาเนี่ย
ทำงานเป็นพ่อบ้านแม่บ้านทำความสะอาดที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งค่ะ
ก็เล่าให้ฟังนางเบนจพรเล่าให้ฟังบอกเมื่อวานเนี้ย
เรียกเธอไปนั่งที่พื้นห้องแล้วบังคับไม่ให้ลุกไปไหน
แล้วก็ด่าทอเธอเรื่องชู้สาวถามซ้ำไปซ้ำมาว่ามีผู้ชายคนอื่นหรือเปล่า
เธอก็บอกว่าไม่มีแต่สามีไม่เชื่อค่ะเธอก็ถามว่าทำไมถึงคิดแบบนี้
ก็ทำให้ถูกทำร้ายตบตีต่อยที่ศีรษะแล้วก็ขู่ไม่ให้ออกเสียงด้วย
เธอบอกเธอถูกทำร้ายตลอดทั้งคืนแล้วสามีก็ถือมีด
ขู่อยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วในห้องเนี่ย
ลักษณะในห้องมันจะมีสายไฟระยงระยางเปิดไฟแค่ดวงเดียว
สายไฟเอาไว้เสียบไฟดวงเล็กเปิดอยู่นะคะ
พอยื้อยุดฉุดกระชากันจู่สามีสะดุดสายไฟล้มลง
มีดก็หล่นลงมานะคะเธอก็แย่งมีดมา
ไฟเนี่ยสายไฟหลุดก็ดับนะคะ
ตอนจังหวะนั้นเนี่ยเธอใช้มีดแทงแบบไม่ลืมหูลืมตาเพื่อป้องกันตัวก็ได้ยินเสียงสามีร้อง
ก็เลยหยุดแทงเปิดไฟมาปรากฏว่า ลูกชายเข้ามาพอดีเห็นแม่ถือมีด
แล้วก็เห็นพ่อเนี่ยบาดเจ็บสาหัสอยู่
บอกรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าอยู่กันมานานถึงสามสิบปี
ถ้าไม่มีเรื่องยาบ้าก็คงไม่เป็นแบบนี้
เขาตบเราเหรอ เขาตบเราทำไมเขาตบเราเป็นปกติหรือว่าไง ใช่ เขาแบบข้างยาแล้วตบให้ยอมรับว่ามีผู้ชายคนอื่นก็ยอมรับว่าคนมันไม่มี มันก็ ฮะ
ส่วนเกี่ยวกับยาด้วยเขาไป ใช่อะไม่รู้มันโผล่มาได้ยังไงประเด็นนี้ เขาหึงห่วงเราเหรอ แล้วก่อนหน้าที่เขา
จะทำร้ายเราเขาพูดกับเราไว้ยังไงคะ เขาก็แบบว่ามึงมานี่มามาอยู่ในห้องนี้เลย
ไม่ต้องออกไปไหนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งอะเลิกงานมาก็ยังไม่ได้กินข้าว ขอบอกไปอาบน้ำอาบน้ำแล้วเข้ามา
เอามีดขู่ ใช่ว่าไม่ต้องออกจากห้อง
ตำรวจนำตัวนางสาวเบญจพรไปสอบปากคำ พร้อมแจ้งข้อหาฆ่า ผู้อื่นโดยเจตนา นะคะส่วนศพนายมงคลก็ส่งไปชันสูตรแล้วก็ให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะอันนี้คือร่องรอย ที่ถูกตบ ถูกชก